สุดระทึกคืออู่รถแห่งหนึ่งเป็นอู่รถติดแก๊สติด ตั้งแก๊สเขาก็จะเอาถังแก๊สเก่ามาทำการ ทำการใหม่แต่ ปรับปรุงใหม่ฮะไปไปมาระหว่างที่ออกเหล็กเนี่ยเชื่อม ค่ะ อ่า
แต่มีแก๊สที่ค้างอยู่ข้างในเท่ากับว่ารอบนี้เนี่ยเกือบจะมีระเบิดเกิดขึ้นชมด้วยตาท่านเอง เขาเชื่อมเหรอ เฮ้ย มันเป็นประกายไฟนิดเดียวเองอะอื ม
มันพุ่งไปตุบตุบเพลง คือมันทะลุบ้านหน้าบ้านทะลุหลังบ้านแล้วมันทะลุ
ไปถึงกำแพงปูน คือความแรงของแก๊สที่อยู่ในถังเนี่ยมันรุนแรงเหลือเกินจริงๆโอ้โ ห
พุ่งเป็นจรวดมิสไซด์เหตุการณ์นี้อยู่ที่จังหวัดกาลสิน
เป็นอู่ของคุณภัยทูลจันคำอำเภอกรรมราศัยที่จังหวัดกรสินนะ

เหตุการณ์นี้ไอ้พี่คนแรกเนี่ยนะไม่เป็นไร
คนที่อยู่ในบ้านกระโดดฟุบหนีออกมาได้ทันอะ ร อดตายอะ โอ้โ ห
กำลังจะถามเลยเข้าบ้านไปโดนใครเปล่า
แล้วมันเฉียดคนในบ้านไป ไม่มีใครเป็นอะไรกับเหตุการณ์ครั้งนี้โอ้โห
จริงตรงนี้คือเขาอู่อู่ดัดแปลงนะฮะดัดแปลงถังแก๊ส
ดัดแปลงถังแก๊สนี่ถังทะลุกำแพงข้างหน้านะ
และทะลุกำแพงด้านหลังนะแล้วมันจะไปทะลุกำแพงรั้วอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห ยังกับยิงระเบิดยังไงอย่างนั้นเลย นู่นน่ะ
เพราะดีใช้คำนี้เหรอเคราะห์ดีเหรอเคราะห์ดีเพราะเหตุการณ์นี้ไม่มีใครตาย
แล้วใครเอามาโพสต์ลูกสาวของคุณไพฑูรย์ เจ้าของอู่ซ่อมรถอู่นี้ฮะเดี๋ยวฟังเสียงครับ ค่ะ

ก็อยากฝากว่าถ้าใครไม่มีประสบการณ์
อย่าล้อเล่นกับเรื่องอันนี้เลยค่ะ
อย่าล้อเล่นกับถังแก๊สกับเอียงถังอันนี้เลย
เพราะว่าแค่เสี้ยววินาทีผ่านไปได้
จนถึงแก่ชีวิตแต่นี่โชคดีคือว่า
ไม่ไม่มีใครได้รับอันตราย
จริงถังแก๊สที่ว่านี้เขาปล่อยมาประมาณสองปีแล้ว

แต่ปรากฏว่าถังหนึ่งในสามที่อยู่ข้างหน้านี้

แปลว่าแปลว่าไอ้ตัวสนิมมันไปอุดการเปิดวาว

ก็เกือบจะตายเหมือนกันกับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้ครับ